มาดูเหตุการณ์ประทึกเหตุการณ์นี้นะครับ
หมุนตัวสะบัดสะบัด เด็ก เนี่ยต้องสู้อยู่นานจนเอาชีวิตรอด ใช่ ค่ะ
จะให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่เขาพยายามจะจับจราเข้ตัวนี้

ครับ อยู่อยู่กดกดกดกดไว้กดไว้ กดไว้ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวไว้ไปไหนอะ กดไว้กดไว้กดกราฟไว้ เอองัด ได้ไปได้
มันตัวใหญ่อะ ถูกไหมเนี่ย ยังอยู่ไหม
เอาอะไรเขี่ยขึ้นได้
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ
มันระทึกมากจริงค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาช่วยกันจับเจ้าจราเข้ตัวนี้
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
บ่อน้ำนี้มันเป็นบ่อน้ำกว้างประมาณงานหนึ่งลึกสองเมตร
มีจราเข้เนี่ยเป็นจระเข้น้ำจืดเพศเมียพอจับขึ้นมาได้แล้ววัดความยาวนะสองเมตรสิบแปดเซนน่ะ
ซึ่งจราเข้ตัวนี้มันกัดแขนของน้องออฟค่ะอายุแปดขวบ
จนน้องอะแขนซ้ายหักผิดรูปสองท่อนเลยอะ
ต้องนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลนะคะพ่อของน้องเล่าให้ฟังว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินว่างเปล่า
เสร็จแล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคือคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องไปขุดไส้เดือนริมบ่อ
แล้วจราเข้ตัวนี้มันคงจ้องอยู่แล้วแหละ
มันก็งาบน้องพองาบปุ๊บจราเข้มันบิดตัวแล้วลากน้องลงมาในน้ำอะค่ะ ลากลงไปในน้ำนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าโหหมุนตัวเด็กนะ หมุนเหมือนแบบว่าจะกัดเหยื่อให้ขาด ใช่
สะบัดให้ขาด น้องมีสติอยู่นะคุณผู้ชมแล้วตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
พ่อกับคนเลี้ยงวัวเนี่ยเอาไม้ไผ่มามากระทุ้งเข้าไปที่หน้าจราเข้
จนมันยอมอ้าปากปล่อยน้องมาแล้วก็ยื่นไม้ไผ่ให้น้องอ๊อฟเนี่ยเกาะแล้วก็เอาขึ้นมาเนี่ยนะคะ โอ้โฮ
ยายของน้องอ๊อฟบอกเลยบอกว่าโอ้โหนี่คือเป็นจราเข้จากฟาร์มเลี้ยงที่มันหลุดมาหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะหัวหน้าปพหัวหน้าป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดบึงบรเพชรเนี่ยนะคะ
บอกปกติเนี่ยจราเข้จะไม่ทำร้ายคนนะแต่ตัวนี้คงจะหิว
เห็นน้องโผล่มาก็เลยมางาบมากัดซึ่งตอนนี้ส่งตัวจระเข้เนี่ย
ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดนครสวรรค์เพื่อศึกษาวิจัยต่อแล้ว
ส่วนอาการน้องค่ะวันนี้เดี๋ยวน้องผ่าตัดนะคะ
เพราะว่ากระดูกยังไม่เข้าที่ต้องมีการเสริมเหล็กเพิ่ม

ครับเพราะว่ายาย เล่าให้ฟังบอกโอ้โหหลานเนี่ยโอ้โหสู้กับมัน สุดฤทธิ์เลย่ นะ อ้อ ใช
คือยายบอกว่าสู้พยายามแบบว่าตะเกียกตะกายออกมาจากปากของมันให้ได้

แม้ว่าจะถูกงับลงน้ำลากลงน้ำถูกสะบัดถูกหมุนตัว
แต่หลานพอโผล่จากน้ำมาได้ก็ตะโกน
ร้องขอให้คนช่วยจนกระทั่งมีคนมาช่วยได้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องทางคดีเอาเราจะเอาผิดกับใครได้บ้าง
ตำรวจสพนปริงบอกนะคะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบจราเข้ตัวนี้ก่อน
ถ้าเป็นจราเข้ที่หลุดมาจากฟาร์มเนี่ยจะต้องดำเนินคดีกับเจ้าของฟาร์มนะคะ
อืมนะครับคุณผู้ชมฮะมาดู